ใหญ่เลยคุณผู้ชมฮะเนี่ยมาจอดข้างรถตู้สีขาวคันนี้ครับคนก่อเหตุนะคือ

ในนั้นเนี่ยมีเงินประมาณสักเกือบเกือบสามล้านห้าพี่น้ำแข็งพี่ เบิร์ต อุ๊ย เงินเยอะมากคือเขาจะมาจ่ายเงินเดือนพนักงานใช่ไหมเนี่ย เออ คนขับรถตู้กับพี่ผู้หญิงคนชื่อพี่ประภาพรเนี่ย เขาจะมาเบิกเงินเพื่อไปจ่ายพนักงานครับ โอ้แต่โดน ค่ะ เออ
จากวงจรปิดนี่คุณผู้ชมจะเห็นว่าโจรรายนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดริมถนนหน้าธนาคาร
เดี๋ยวจะได้เห็นนะว่าท่าทีของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามี
พิรุธหน่อยก็คือเฉง้อดูก่อนหน้านี้นะเฉง้อดูนี่มาแล้ว
ขี่มาขี่มาช้าจอดปุ๊บเหลียวขวาทีซ้ายที
วนอยู่แบบนี้สามรอบคุณผู้ชม แล้วก็ขี่รถไปด้านหลังธนาคาร
เพื่อรอก่อเหตุครับ ที่เกิดเหตุเป็นหลังธนาคารแห่งหนึ่งในซอยราชอุทิศ
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี ตำรวจลงพื้นที่ไปเจอรถตู้จอดอยู่ริมถนนครับ
ค่ะ นี่ฮะตำรวจไปกันแล้วโอ้ไปกันหลายนาย คันนี้เลย
ผู้เสียหายคือนางสาวประพาพรบุญมีสนมอายุยี่สิบเก้าปี
เธอยังตกใจอยู่เลยนะโอ้ก็เล่นโดนฉกเงินไปเป็นล้านอะ
หลายล้านด้วย โอ้หน้านิ้วคิ้วขมวดเลย นี่คิ้วผูกโบอยู่เนี่ย
พี่ประพาพรเล่าให้ฟังเธอมาเบิกเงินที่ธนาคารจะเอาไปจ่ายค่าแรงให้กับพนักงาน
ปกติเธอมาสองรอบต่อเดือนคือวันที่ห้ากับวันที่ยี่สิบของเดือน
ช่วงก่อนเกิดเหตุครับคนขับรถตู้ชื่อนายกริชพัฒน์เนี่ย
นำรถตู้มาจอดไว้ตรงนั้นแหละตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ
แล้วคนขับรถตู้กับนางสาวประภาพรจะเดินเข้าไปเบิกเงินเบิกมาสามล้านห้า
แล้วคนขับรถตู้ก็คือนายกฤชพัฒน์เอากระเป๋าเงินไปวางไว้ในรถ ค่ะ
เงิน ส่วนอันนี้คือแบงค์ยี่สิบนะ
ย่อยนะที่คุณประพาพรเขาเอามาสี่หมื่นมาใส่ในกระเป๋าถือสีดำของเธอ
แบ่งเงินมา แบ่งเงินมาครับจังหวะที่ทั้งคู่ก็คือคนขับรถตู้กับคุณประภาพรเนี่ย
เปิดประตูขึ้นไปในรถ คนร้ายมาในชุดไรเดอร์ครับ อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบเลยแล้วก็เปิดประตูรถตู้
แล้วก็ด่าด่าคนขับบอกว่ามึงชอบเมียชาวบ้านมากใช่ไหม เออ
คนขับรถตู้บอกว่าไม่ใช่ผมพี่พี่จำผิดหรือเปล่าแล้วก็มีการชกต่อยกันครับ
คนร้ายมาขู่ว่ากูมีปืนนะ ทีนี้ทำให้คนขับรถตู้กลัวสิ
วิ่งหนีลงจากรถเข้าไปในซอยเลยวิ่งหนีไปในซอย
ส่วนคนร้ายในชุดรายเดอร์ฉวยโอกาสคว้ากระเป๋าเป้ที่วางในรถตู้เนี่ย
โดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ของเขาไปแล้วตะโกนบอกคุณประภาพรด้วยบอก
มึงรักมันชอบมันมากใช่ไหม แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปอย่างรวดเร็ว อืม
ถามว่าทำไมตะโกนตะโกนบอกแบบนั้น
เป็นไปได้ว่าต้องการจะให้พลเมืองดีแถวนั้น

คิดว่าเป็นเรื่องผัวเมีย นึกว่าเป็นเรื่องผัวเมีย
เบี่ยงเบนประเด็นเหรอเบี่ยงเบนความสนใจเหรอ ใช่
จังหวะนั้นจริงพี่ประพาพรตะโกนกลับไปด้วยนะ

บอกแบบนี้เพราะว่าพี่ประพาพรกับคนขับรถตู้
เขาไม่ได้เป็นอะไรกันเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน
คือเท่าที่ดูน่าจะเป็นอุบายคนร้ายแหละ

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคสองก็ลงพื้นที่ไปตรวจเก็บรอยนิ้วมือนะแล้วก็หลักฐานต่าง
โดยรอบรถแล้วก็ในรถด้วยตามคำกล่าวอ้างของพนักงานทั้งสอง
ที่ให้การก่อนหน้านี้ว่ากระเป๋าเงินวางไว้ตรงกลางระหว่างเกียร์

ก็คือในกระเป๋านั้นมีเงินอยู่ประมาณสัก สามล้านสี่แสนหกหมื่นบาท
ส่วนที่สพบ้านบึงเนี่ยตำรวจแยกสอบนะ
แยกสอบทั้งคนขับรถตู้ก็คือนายกริชพัฒน์และนางสาวประพาพรอย่างละเอียดเลย
เนื่องจากว่าตำรวจบอก เอ๊ะคำให้การเนี่ยมันมีข้อพิรุธในหลายประเด็น
ถามนายกฤชพัฒน์ที่เป็นคนขับรถตู้บอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนะ
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับคนร้ายเลยนี่

นี่จมูกยังมีแผลตรงหน้าผากยังมีแผลอยู่เลย
แล้วก็ตอบข้อสอบถามว่าทำไมถึงไม่ต่อสู้กับคนร้ายล่ะกิจพัฒน์
กิจพัฒน์บอกว่าเขาสู้แล้วนะถีบคนร้ายไปทีนึง
จมูกได้แผลเลยฮะ อืม อืม
คือที่ตำรวจสงสัยก็เอ๊ะกิจชะพัฒน์มีส่วนรู้เห็นกับคนร้ายหรือเปล่านะ
เพราะอะไรรู้ว่าจะมาเบิกตังค์ทุกวันที่ห้ากับวันที่ยี่สิบ
แล้วมันมีกล้องวงจรปิดก่อนหน้าไง

ไปตามตั้งแต่เขาเขาไปเบิกตังค์แล้ว
เออ แต่แต่ยังไม่ได้สรุปนะ เออ

ถ้าเกิดว่าเป็นร้านรวงหรือว่าธุรกิจที่จะมา เบิกเงินเยอะๆปริมาณมาก ครับ
เป็นล้านล้านแบบนี้จริงประสานกับตำรวจก่อนได้
ตำรวจเขาจะได้ไปคอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยด้วย